ทางด้านของสามโรงงานคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
แต่อยู่ไปเจอหมามันนอนอยู่กลางถนน
โดยความที่ไม่ทันระวังไม่ทันสังเกตก็ชนหมา
ตัวเองก็ล้มถลายไปไกลจังหวะนั้นรถบรรทุกมาข้างหลังพอดี
ทับเธอซ้ำจนเสียชีวิตครับ
คำถามคือทำไมรถเก่งต้องบีดแตรต้องการจะบอกว่ารถบรรทุกทับคนตาย
ค่ะ แล้วเธอแซงซ้ายมาไม่รู้ว่าหมานอนอยู่ซ้ายมือไง นี่ฮะ
ใครจะไปรู้ล่ะ นะฮะแต่ก็ ย้ำแบบนี้นะรถใหญ่อย่าไปใกล้เขา โอ้โ ฮ
แล้วน้องหมาเนี่ยมันก็ช่างไปนอนอยู่ตรงริมถนนแล้วเนอะ

สุดท้ายเธอไปอยู่ใต้ บริเวณรถแล้วล้อก็ทับร่างพอดิบพอดีครับ

กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้แล้วเป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ทับไปไม่รู้เลยว่าทับอะไรนะฮะ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วรถเก่งที่ขับมาตามหลังเห็นทุกอย่าง
ก็พยายามบีดแร่เตือนนะฮะว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้ครับในซอยบางปลาสองที่ตะบนบางปลาอำเภอบางพีสมุทรปราการ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบไปเจอรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อทะเบียนกรุงเทพจอดอยู่แน่นอนนะครับ
เสียชีวิตเลยใกล้กันไปเจอรถที่เธอขี่มาก็ล้มคว่ำอยู่นะครับ
มาถึงจุดนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเหยียบอะไรผมก็ไม่ทราบ
รถมันก็หนักอะนะจนกระทั่งมีพลเมืองดีบีบแตร่เตือนเมื่อกี้แหละ
ที่เห็นในภาพก็เลยจอดดูโอ้โหตายแล้ว
มีคนโดนทับอยู่ใต้รถ ตกใจอะคือไม่ได้เจตนาเพราะขับมาดีไง
หลังเกิดเหตุตัวเองแหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจครับ